คุณผู้ชมฮะเวลาเรานำเสนอคลิปอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยบางทียอมรับตามตรง
เราไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นเพราะคนขับขี่หรือเปล่า
หรือเป็นเพราะถนนหรือเป็นเพราะการตีเส้นจราจร
ดูสี่แยกนี้คุณผู้ชมนี่ข้างหลังแล้วเนี่ย
สี่แยกแม่คาวสะอาดใสที่เชียงใหม่มันเป็นยังไงอะลองดูกันนะ
คุณผู้ชมอย่าดูแต่รถนะดูเส้นจราจรด้วย
ไว้ให้ด้วย แล้วคันนั้นน่ะคันนั้นฝ่าไฟแดงเหรอหรือยังไง เออ เก๋งคันดำเนี่ย
ทางซ้ายของจอ เอ อเออจะเลี้ยวใช่ฮะจะเลี้ยวไปทางซ้ายของเขานะ เนี่ยมันก็เลยมา ชะงักกันแบบเนี้ยแล้วเอายังไงดีสุดท้ายคันสีดำเนี่ยต้องเบี่ยงหลบครับ
ต้องเบี่ยงหลบเลยชาวเน็ตก็งงว่าเฮ้ย งงกับเส้นจราจรสี่แยกแม่คาวสะอาดใสอำเภอสันทรายที่เชียงใหม่แบบนี้
ไม่รู้จะขับยังไงดีตีเส้นจราจรแบบนี้บางคนบอกเพิ่งจะขับผ่านมาเลย
เกือบจะชนเหมือนกัน ไอ้นี่มัน มันหนักพอๆกับแยกดงบังเลยนะ
อืม ใช่ใช่ โอ้ อันนั้นแยกดงบังคือไม่มีไฟไม่มี ไฟแดงใช่ไหม ค่ะ นี่
นี่กำลังงงอยู่ว่ารถที่มาจากทางโน้นน่ะปุ้ยดอมช่วยดูดิ ครับ
คือให้เลี้ยวขวาได้แล้วไฟเขาก็เลี้ยวขวาแต่มันเลี้ยวขวาได้กี่เลน
นั่นน่ะสิ น่าจะเลี้ยวได้เลนเดียวป่ะแต่ต่อให้เลี้ยวได้เลนเดียวเนี่ย
แต่ตอนตีโค้งอะไม่ใช่คันนี้ได้คันเมื่อกี้
ในช่องจราจรที่เขาตีว่าดูดูคุณผู้ชมดูนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย
ใช่ มันก็จะงงแบบนี้แหละคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห อย่าให้ ปะกันเลยครับ เกือบเจอเลยอะ ค่ะ แต่ชาวเน็ตบางคนบอกไอ้คันดำคันนี้คุณผู้ชม
เขาจะลักไก่ลักไก่เลนตรงเพื่อจะเลี้ยว
อ่าใช่ใช่เพราะว่ามันให้เลี้ยวขวาได้เลนเดียว
แต่แต่คันดำนั้นไม่พูดถึงแต่ไอ้เลนที่เลี้ยวเนี่ย เลี้ยวขวา
เลนมันก็มาคาบเกี่ยวกับไอ้เลนที่เขาจะ เลี้ยวขวาทางนี้เหมือนกันดูดิ ใช่

บางคนบอกว่ารถคันที่มีกล้องสองช่องขวาเนี่ยเลี้ยวได้
ส่วนรถคันดำที่สวนมาเลนขวาสุดเลี้ยวได้เลนเดียว
แต่ติดตรงที่สัญญาณไฟมันไปควบกับสองเลนขวาด้วย

บางคนบอกถนนเส้นนี้ไฟจราจรแล้วแต่คนกดเลยนะ
วันดีคืนดีก็จะปล่อยคู่ก็ปล่อยเลย

คือถ้าคนไม่ชินเส้นทางคนนอกพื้นที่เนี่ย
โอ้โหน่าจะงงแบบคนในคลิปเลยคุณผู้ชม

แล้วผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่แยกนี้หรอกในประเทศไทย
มันมีอีกหลายแห่งเลยในกรุงเทพก็มีเยอะ

ถนนที่ทำเป็นเลนเส้นทึบแบบนี้

แล้วทุกอย่างมันต้องชัดเจนมากเลยนะบนถนนเนี่ย
เพราะว่ามันเสี้ยววินาทีในการตัดสินใจมากเลย

ครับ อ่า นะครับเอาลองลองไปดูซินะครับนะคะ
ผู้ที่รับผิดชอบว่าจะแก้ไขยังไงให้ให้มันเสี่ยงน้อยกว่านี้